คนคลั่งรายวันนะคุณผู้ชมมี อีกแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลามีข่าวแบบนี้นะ อ่า
ทีหลังเดี๋ยวไม่ขายให้แล้วก็อาการเป็นแบบนี้

บอกคนอื่นได้ไง เออ เออเอาคุณผู้ชม ขอโทษนะครับ ดอม กูเป็นใคร ครับ เฮ้ย มึงตอบหน่อย

ถ้าติดตามไทยรัฐทีวีเวลาเรามีลูกศรชี้ไงจะเขียนชื่อไว้นะ
นายเอนายบีผู้ก่อ เหตุ เออ
อันนี้เราเขียนกูเป็นใคร เออนะครับ

อันนี้คลั่งจริงอันนี้คลั่งของแท้
ทีมที่ทำกราฟิกของเราก็ยังงงไง กูเป็นใคร เออ ไปถามคน

ไม่ต้องโทรไปถามบอกกรนะพี่ใส่ชื่ออะไรนี่แหละใส่ถูกแล้ว
เพราะว่าเขายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเลย
โอ้โห และหนุ่มคนนี้ก็บอกตำรวจด้วยนะ
เนี่ยกูเป็นใคร ไปถามตำรวจเฉยเลย เออ ครับ
บอกงั้นไม่ต้องกินเงินเดือน อะไรขนาดนั้นเนี่ย เออ
เหตุเกิดในลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งในนครสวรรค์ครับ
ให้ข้อมูลมาชายคนคลุ้มคลั่งคนนี้น่าจะเมายาบ้า
ตำรวจก็เจรจาด้วยความใจเย็นแล้วนะ
แต่เขาก็ยังไม่หยุดโวยวายคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็ถามตำรวจกลับว่ากูเป็นใครเอองงเหมือนกัน
เดี๋ยวเฮียสายฟ้าแฟนประจำตอบมาแล้วอะมึงเบิร์ดไงโอ้โหขอบคุณครับเฮียสายฟ้ายังไง ว่า
เบิร์ตก็เพิ่งรู้เหมือนกัน โอ้โหนี่เฮียสายฟ้านี่แฟนประจำรายการเลยนะ
เขาตอบมาเลยมึงเบิร์ตไงขอบคุณครับเฮีย
โอ้ไม่บอกแล้วแย่เลย ไม่นั้นเดี๋ยวงงไปอีกนานนะจนจบรายการนะเนี่ย
ไปข่วนจนตำรวจบาดเจ็บเลย ก็เลยคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วก็ไปตรวจปัสสาวะครับเออ

บอกว่าป่านี้อาการน่าจะหนักแล้วนะ
อาการน่าจะหนักแล้วถึงขั้นจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นใครนะ